แอนอาจจะอยู่ได้ไม่เกินสามเดือน
ลุกเท่านั้นแหละหัวน่ะฟาดกับพื้นอะ

หมอก็แค่บอกว่าอันจะต้องเปลี่ยนตับ

แอนก็นอนฝันแอนเห็นแบบ
ชายอะ ตัวใหญ่ๆสูงตัวดำปีเลย

หลังจากนั้นมาแอนดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นหมอก็มาบอกแอนบอกว่า
เธอโชคดีมากเลยนะ ตับแอนหาย

คุณคิดว่าการที่คุณหายเนี่ยเกิดขึ้นจากผู้ชายในฝันของคุณคนนั้นหรือเปล่า?

เรื่องสุขภาพเธอมีโอกาสจะกลับไปป่วยอย่างเดิมอีกไหม
มีสิทธิ์เกิดวันอาทิตย์ดาวอายุคือพระจันทร์
มันไปเป็นวินาศกับอาทิตย์เดิมในชะตากำเนิด
แปลว่ามีสิทธิ์ป่วยเจ็บแบบหาสาเหตุไม่ได้แบบปุบปับฉับพลันได้ตลอดเวลา